เรา
มาในช่วงนี้น้องใบตองเต้นจนเอวบิดแล้วมั้งฮะ

คุณผู้ชมค่ะช่วงนี้ฝนตกกันนะคะ

ว่าฝนตกแบบนี้ก็นึกว่าคุณชนะกับดิฉันเนี่ยจะกลับบ้านยังไง

เป็นห่วงมากรู้สึกว่าประทับใจมาก
กลับไม่ได้ก็นอนมันออฟฟิศนี่แหละ

เห็นคุณชนะทานแล้วน้ำลายสอเลยนะคะ

ชังน้ำหน้าอีกต่างหากเอาอย่าเพิ่งชังน้ำหน้ากัน
เพราะว่าของดีของเด็ดยังมีให้ได้ติดตามมาในช่วงนี้นะครับ

แปลกค่ะเรื่องแปลกแต่ว่ามีแบบนี้ด้วยนะคะ
เป็นเรื่องแปลกที่มองอีกทีมันก็น่ารักน่าเอ็นดูเหมือนกัน
เป็นเรื่องราวของน้องมินนี่น้องมุ้งมิ้งน้องมอมแมม
เป็นพี่น้องกันสามตัวน่ารักมากเลย
คือเขาน่ารักน่าเอ็นดูมากปกติถ้าเราพูดชื่อนี้
ผู้ชมจะคิดว่าเป็นสุนัข หรือว่าเป็นเด็ก แต่เนี้ยเป็นแพะ คุณ ใช่ เป็นแพะอะเรียกว่าอะไรอะ ใช่ อ่า โอ้ มินนี่มุ้งมิ้งมอมแมม เรียกสั้นๆได้ไหม มินมุ้งแมม สามตัว ครบเลย เอิ่ม นี่ โอ้ช่างมันเถอะ เรียกกันว่ามินนี่ มุ้งมิ้งมอมแมมแล้วกันนะ เพราะว่าที่พูดถึงนั่นก็คือแพะ อ่า
นั่นเองเป็นของร้อยตำรวจเอกสมหมายดำคงนะคะรองสารวัตรฝ่ายปฐมพยาบาลกองร้อยตระเวนชายแดนที่สี่
เขาเลี้ยงแพ้เนี่ยหลายรุ่นแล้วจนมาถึงเจ้าสามตัวนี้
คือแม่ของมันป่วยหนักแล้วก็ตาย
แต่ว่าเจ้าสามตัวนี้ก็ส่งเสียงร้องอยู่ข้างแม่ไม่ไปไหนเลย
ผู้กองหมายเนี่ยบอกว่าบอกลูกแพ้ทั้งสามว่าแม่ไม่อยู่แล้วนะลูก
แต่ว่าลูกเนี่ยยังมีพ่อมาอยู่กับพ่อนะ
เชื่อไหมคุณพูดจบปั๊บลูกแพ้เดินตามเข้าบ้านไปเลยอะ

ต้องหลังจากนั้นนะคะเวลาก่อนนอน
ผู้กองก็จะต้องมากอดลูกแพ้แบบนี้กอดทั้งสามตัวกอดทีละตัวก่อนนอน

ลูกแพ้บุกเลยเคาะประตูห้องเลยก๊อกก๊อกยังไม่ได้กอดกันเลย
ที่สำคัญเจ้าลูกแพ้ทั้งสามพูดรู้เรื่องคุณ
คือเหมือนฟังภาษาคนรู้เรื่องอย่างที่คุณชนะบอก
ขี้เล่นด้วยชอบกอดจูบทุกกองตลอดเลยนะคะ
แล้วก็ทำให้ผู้กองต้องรีบกลับบ้านตรงเวลา
เพราะว่ามีลูกแพ้ยืนรออยู่หน้าบ้านทุกวัน
แล้วก็แย่งกันวิ่งเข้าหาเหมือนเป็นแบบลูกหมา

แล้วก็ส่งเสียงร้องด้วยนะคะ
คือผู้กองบอกว่าเห็นแบบนี้หายเหนื่อยเลย

แล้วก็ทำให้เจ้าลูกแพะสามตัวนี้เป็นที่รักของทุกคนในบ้าน
แล้วก็บอกเลยว่าไม่คิดนะว่าจะขายให้กับใคร
เพราะว่าก็มีคนเคยมาขอซื้อเหมือนกันแต่ว่าเนี่ยรัก

โอ้โหถ้าน่ารักขนาดนี้ก็ขายไม่ลงหรอก

นี่ก็ต้องมาแย่งกันกินในอ้อมอก
เวลาเจอเนี่ยพอเจ้าของกลับมาก็เรียกเป็นภาษาคนเลยนะ

ไม่เรียกแม่แม่เพราะว่าไม่มีแม่

ถึงทุ่งนากาแฟห้องนอนครับ

เอาล่ะคุณผู้ชมครับมีอีกหนึ่งเรื่องแปลก

เป็นเรื่องราวของเด็กกลุ่มหนึ่ง

เดินผ่านด่านตรวจนี่โดนก่อนเลย

เพราะว่าเขามีฝีมือมีความเจ๋งมีความเด็ด

ตลอด หาเรื่อง หา เรื่อง

บุกมาที่วิทยาลัยเทคโนโลยีวิศวกรรม
แหลมชะบังจังหวัดชนบุรี

มีของแก๊งใหญ่ด้วยนะ

แต่เมื่อสิ้นเสียงออดบอกเวลาเลิกเรียนปุ๊บ
พวกเขาก็จะแปลงร่างเป็นแบบนี้

หรือทีมกระโดดเชือกชนบุรีนี่เอง

รวมตัวกันฝึกซ้อมกระโดดเชือก

ไปสร้างชื่อเสียงไกลถึงต่างประเทศ
ในฐานะตัวแทนนักกีฬากระโดดเชือก

คว้ารางวัลมาไม่น้อยเลยล่ะ
นำทัพโดยอาจารย์แบงค์คนนี้ ตั้งแต่เริ่มถึงปัจจุบันก็ตอนนี้เข้าสู่ปีที่เจ็ดครับสำหรับข้อดีของกีฬากระโดดเชือกครับอันดับแรกเลยครับไม่เป็นโรคหัวใจครับเพราะว่าหัวใจจะบีบอัดนะครับแรงดันหัวใจได้ดีไม่เป็นโรค
การจะเป็นนักกีฬากระโดดเชือกได้นั้น

เพราะการกระโดดเชือกที่มีท่วงท่าและลีลาที่น่าสนใจเหล่านี้
ค่อนข้างฉีกกฎการกระโดดเชือกแบบทั่วไปอยู่ไม่น้อยครับ
ไปดูลีลาของพวกเขากันเลย
โชว์กระโดดเชือกลีลาแบบนี้

เอาล่ะไหนลองให้ดูสักหน่อยสิวัยรุ่น

อยตัวหนึ่งครั้งต่อการแกว่งเชือกหนึ่งรอบ
แต่ลองไปดูน้องคนนี้สิครับ
สามารถแกว่งเชือกได้ถึงสี่รอบต่อการลอยตัวเพียงแค่ครั้งเดียว
หนึ่งครั้งสองครั้งสามครั้งแล้วก็สี่ครั้ง
คุณพระช่วยกล้วยทอดดูกันอีกทีครับ
หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ครั้งจริงๆด้วยครับคุณผู้ชม
ทำไปได้รวดเร็วสุดยอด
ระดับความตื่นเต้นเริ่มทวีคูณขึ้นเรื่อยครับคุณผู้ชม
อย่าบอกนะว่าจะเล่นกับไฟเฮ้ยเอาจริงดิ
การโชว์กระโดดเชือกไฟแบบนี้ต้องผ่านการฝึกฝนมาเท่านั้นนะครับ
ซึ่งตอนนี้เนี่ยมีเพียงไม่กี่คนที่สามารถทำได้
อย่างน้องคนนี้ต้องฝึกฝนมานานถึง
ผมรู้สึกว่าเหมือนได้มาครึ่งทางแล้ว

ความรู้แบบนี้ไม่ได้อยู่แค่ในห้องเรียนอีกต่อไปครับ
เห็นแบบนี้แล้วต้องยกนิ้วให้กับน้องๆทุกคนจริงๆเรื่อง
การเรียนก็เจ๋งกิจกรรมก็เด่นกีฬาก็ชนะเลิศแบบนี้
นี่สิเยาวชนคนเก่งแห่งจังหวัดชนบุรี
สำหรับทีมนี้ครับเป็นทีม Open ครับ
ไม่จำกัดว่าจะต้องเรียนที่วิศวะอย่างเดียว
คุณเรียนที่ไหนก็ได้ขอแค่คุณมีใจอยากเล่นกีฬากับเรา

และที่สำคัญฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายครับ

เฟซบุ๊กส่วนตัวชื่อว่ากระโดดเชือกชลบุรี

พวกเราทีม To be the one.

โดดเชือกแบบนี้เลย โดดเรียน

เอาล่ะเป็นความสามารถพิเศษนะครับคุณผู้ชมครับ
เรื่องราวดีเนี่ยนะเรามีมานำเสนออยู่แล้ว
แต่ว่าเรื่องราวแปลกก็มีเหมือนกัน
เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับที่จังหวัดชนบุรี
โอ้โหที่นั่นเนี่ยอกสั่นขวัญแขวนเจอตัวอะไรก็ไม่รู้
มาอยู่ที่หน้าร้านยาสงสัยจะป่วย
จริงเหรอ ไปดูหน่อยว่าตัวอะไรครับ ก๊อกก๊อกก๊อกเปิดประตู เปิดออกดู อ๋อเป็นเธอ อยู่สบายไหมละเออ จึงเปิดรับเธอเข้าประตูหัวใจ แหม
กซ้ายโยกขวาขอเข้าหน่อยได้ไหม

เอาล่ะอยู่ที่นี่นะครับที่เห็นอยู่นี่ครับเป็นร้านขายยานะครับ
ของหมอหมึกบ้านเลขที่บอกหน่อยแล้วกัน
ทับหนึ่งสองสองนะครับอยู่ที่ตำบลบ่อวินอำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรี
ก็เจอกับเจ้าตัวเงินตัวทองนี่แหละครับอุกอาจมาก

บุกเดี่ยวเลยครับจะขอเข้าไปในร้าน
ภัยเลยด่วนมาทันทีเลยครับมาจับเจ้าตัวเงินตัวทองนี้ไปนะครับเอาล่ะมาผิดที่ผิดทางแบบนี้
แถมไม่รู้จะขอยาหรือขออะไร สุดท้ายก็ กุมตัว เอามันกลับไปคืนสู่ธรรมชาติดีกว่านะครับ
ใช่แล้วก็น่าสงสารนะเนาะคงหนีอะไรมาสักอย่างหนึ่ง
แต่มันแปลกตรงที่มันพยายามเข้าไปในร้านยานี่แหละไม่รู้ว่าเจ็บคอป่วยเป็นหวัดหรือว่ายังไง
ไม่ทันได้เจอกับเพศัตว์สุดท้ายเจอกับกู้ภัยเก็บกลับคืนสู่ธรรมชาติ
มาไงต้องการยาพารา ปวดหัวตัวร้อนเป็นไข้อะไรอย่างนี้
เอาล่ะนี่แหละครับบางทีนะเจออะไรแปลกมันก็ตกอกตกใจแต่พี่ กู้ภัยเขาก็ช่วยเหลือได้อืม
มีปัญหานึกถึงกู้ภัย มาดูคุณผู้ชมส่งไลน์มาหน่อยนะคะชอบจังเลย
มีคนบอกว่าฝนตกคิดถึงข้าวต้มมัดเพราะว่าเอาไว้รัดใบตอง

นั่นน่ะสิหลายคนก็ส่งกันมาว่าที่จังหวัดของคุณผู้ชมพื้นที่ของคุณผู้ชมนั้นเป็นอย่างไรกันบ้าง
ฝนตกมากน้อยแค่ไหนก็รายงานกันได้นะครับ ฝนตกคิดถึงอะไรก็ส่งมา

ร้านนี้ขายดีมาก
ขายอะไรยังไงอร่อยเด็ดแค่ไหน